เราตามความคืบหน้าให้นะครับหญิงสาวคนหนึ่ง

แล้วก็ไปแต่งงานไปเป็นแฟนกับผู้ชายหลายคน

แต่เธอถูกแฉว่าความจริงแล้วเป็นกลวิธีในการหลอกลวง
พอฝ่ายชายเขาจับได้เนี่ยจดทะเบียนสมรสแล้วก็ต้องขอหย่า
ถ้าจะหย่าก็ต้องเสียเงินให้เธอ

แต่พยาบาลจริงเขาบอกเขาดูแล้วโอ้โหแต่งเครื่องแบบก็ผิด

กรรมของผู้หญิงคนนี้นะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่เขาปลอมตัวเป็นพยาบาลเนี่ยเขาทำยังไงบ้าง
เก่งแค่แป้นพิมพ์คุณมาเจอต่อหน้าได้เลย
คือไม่ไหวแล้วว่าจะไม่มาโพสต์แล้วด้วยซ้ำว่าจะไม่ด่าแล้วด้วยซ้ำ
แต่คือมันไม่ไหวแล้ว มันเกินไป ถ้าคุณจะแจ้งสถาบันคุณแจ้งไปเลย
เพราะว่าเอกสารมีครบฉันพร้อมปะทะกับคุณแน่นอน
ถ้ามันเป็นเอกสารจริงฉันจะเอาฟาดหน้าคุณให้ดู
นี่ฮะหญิงสาวต้นเรื่องเธอออกมาโพสต์ล่าสุด
ใช่ บอกว่าเธอเป็นพยาบาลจริงจริงค่ะ
คนที่มาว่าเธออย่ามาเก่งแต่แป้นพิมพ์ อืม
แน่จริงมาเลยนะพร้อมปะทะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ตามที่เขาเปิดเผยเรื่องราวกันนะครับบอกว่าเธอชื่อการ์ตูนนะ
เป็นชาวนครราชศรีมาเป็นหญิงอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
เธอเนี่ยอ้างว่าเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในพื้นที่นนทบุรี
อ่าแล้วก็ยังขู่พยาบาลตัวจริงที่ออกมาแฉเนี่ย
บอกเดี๋ยวจะจัดการนะเดี๋ยวจะฟ้องนะที่ทำให้เธอเนี่ยอับอายนะครับ
แต่งชุดก็ผิดเรียกชื่อสถาบันที่เรียนมาก็ผิดนะครับเป็นพยาบาล
ปลอมแน่ตรวจสอบจากโรงพยาบาลต้นสังกัดที่เธออ้างแล้วก็ไม่มี

เพจครูพยาบาลกับโลกโซเชียลก็ออกมาขุดประวัติว่าความจริงแล้ว
เธอก็มีลูกมาแล้วคนนึงแล้วก็ทำงานเป็นสาวเชียร์เบียร์ นี่ฮะเธอจะใส่
ผิดแล้วแต่งเครื่องแบบก็ผิดแล้วนะครับ แล้วก็ชอบหลอกผู้ชายคบ
หาหลายคนนะครับบางคนก็ถึงขั้นจดทะเบียนสมรสด้วยแต่งงาน
ด้วย เสียเงินเสียทองไปพอจับได้ต้องการหย่าก็ต้องเสียเงินให้
เธออีกรายล่าสุดที่เป็นเนี้ยที่เปิดเผยเนี่ยคือภาพนี้ครับ
ทุกผู้ชมครับ ถ่ายพรีเวดดิ้งกับผู้ชายคนหนึ่งที่ แต่งชุด ค่ะ
ข้าราชการตำรวจนี่นะฮะ วันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้
ข้อมูลจาก พี่ชายของนายทหารยศในสิบคนหนึ่งนะครับที่เคย
ถูกผู้หญิงคนนี้หลอกเหมือนกัน เขาเล่าให้เราฟังนะครับ โดย
เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับบอกว่าหญิงสาวคนนี้
เนี่ยที่ชื่อการ์ตูนเคยหลอกคบน้องชายของเขาระหว่างทำงาน
เป็นสาวเชียร์เบียร์อยู่จังหวัดลบบุรีเมื่อปีหกสองปลายปีหก
เนี่ยนะตอนที่น้องชายของเขาไปคบด้วยเนี่ยตอนนั้นเธอก็เป็น
สาวเชียร์เบียร์นี่แหละนะ น้องก็ต้องไปกู้เงินจากสถาบันการเงินแห่งหนึ่ง
กู้มาสามแสนบาทเพื่อดาวน์รถยนต์นะให้กับผู้หญิงคนนี้
ทั้งที่น้องชายเขาเองเนี่ยยังขับรถไม่ค่อยเป็นเลย
ผู้หญิงคนนี้ก็ยังขอเงินไปซื้อทองนะขอเงินอีกนะครับ
ก็ต้องโอนให้ครั้งหนึ่งก็มากอยู่นะครับ
รวมแล้วก็หมดไปอีกแสนกว่าบาท
ทั้งหมดที่เล่ามาเขายืนยันว่ามีหลักฐานเพราะว่าน้องชายเขาโดน
แต่นี่เป็นภาพพรีเวดดิ้งล่าสุดที่เธอถ่ายกับตำรวจนะ
แต่ว่าพี่ชายของผู้เสียหายที่เล่าให้เราฟังเนี่ย
น้องชายเขาเป็นทหารยศในสิบ
ระหว่างที่คบกันพี่ชายของทหารยศนายสิบ
บอกว่าญาติญาติเนี่ยไม่ค่อยโอเคกับหญิงสาวที่ชื่อการ์ตูนหรอก
เกี่ยวกับเรื่องของการทำงงการทำงานอะไรพวกนี้

ผู้หญิงคนนี้ก็ไปอัดคลิปแล้วโพสต์ในเฟซบุ๊ก
บอกว่าถูกญาติญาติกีดกัน
ทำให้น้องชายเขาก็เริ่มทนไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าเธอไปโพสต์ต่อว่าญาติพี่น้อง
แล้วก็ยังถูกของเงินใช้อยู่ตลอด
น้องชายก็เลยกลับมาคุยกับแม่ทางครอบครัว
ก็เลยรู้เรื่องทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไปกู้เงินมาดาวน์รถให้นู่นนี่นั่น
สุดท้ายเลยตัดสินใจว่าเลิกดีกว่า

แต่ผู้หญิงคนนี้ต่อรองว่าถ้าจะให้รถคืนเนี่ย

ถึงได้รถคืนมาเพิ่งได้รถคันนี้คืนมาเนี่ยฮะ
เมื่อยี่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
ส่วนเงินที่เสียไปก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าถ้ามองมุมหนึ่งก็

แต่น้องคุณใช้ความรักความเป็นเสน่หาในการหลอกในการอะไร
แต่มารู้ทีหลังอีกว่า
น้องการ์ตูนไปอารวาสกับที่ทำงานน้อง

อ่า ทรัพย์สินมีค่าบางอย่างที่ไปทวง

ตอนนั้นเรารู้เราก็เลยติดต่อกลับไปหาน้องตุ๋นว่า
ถ้าจะทำแบบนี้อีกเราจะแจ้งความเราจะโดนดำเนินคดีนะ
ก็น้องตูนเขาก็เงียบหายไป

น้องการ์ตูนเขาก็ไปอยู่กับเพื่อนที่เป็นผู้ช่วยพยาบาล

การ์ตูนเขาก็เอาชุดพยาบาลเพื่อนมาใส่
นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของของที่เขาใส่ชุดพยาบาล

เพราะเรารู้เพราะตัวเราเรารู้ความจริงไง

ต้องมีคนคนขุดเรื่องเข้ามาพูดจนได้
ผู้ที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่าเท่าที่รู้มานะครับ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

อ้างว่าทำแหวนของการ์ตูนหักจะเรียกเงินแต่ไหวตัวทันก่อนนะครับ
คนสุดท้ายเป็นตำรวจที่ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งด้วยกัน
ซึ่งตอนนี้นะฮะก็มีรายงานว่าจดทะเบียนสมรสกันแล้วด้วย
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนตัวการ์ตูนเองล่าสุดนะครับ
เราก็พยายามตรวจสอบนะครับเพื่อให้เธอชี้แจงข้อเท็จจริงอะนะ
แต่ตอนนี้เธอปิดเฟซบุ๊กไปแล้วไม่สามารถติดต่อได้
เรื่องปลอมเป็นพยาบาลนะครับนายกสภาการพยาบาล
นางสาวทัศนาบุญทองบอกว่าจากการตรวจสอบของสภาการพยาบาล
เป็นการตรวจอย่างละเอียดด้วย ไม่มีชื่อนามสกุลของหญิงสาวที่ชื่อเล่นว่าการ์ตูนเนี่ย
อยู่ในทะเบียนของพยาบาลในประเทศไทยเลย
สอบถามไปยังสถาบันการพยาบาลที่การ์ตูนกล่าวอ้างว่าจบการศึกษาก็ไม่มี
คนที่จะเป็นพยาบาลต้องสอบวัดความรู้การพดุงคันด้วย
ขณะนี้ทั้งสภาการพยาบาลและสถาบันการพยาบาลได้ให้ฝ่ายกฎหมายไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้หญิงคนนี้แล้วนะครับ
ฐานแอบอ้างเป็นผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาลซึ่งถือว่าผิดกฎหมาย
นี่ฮะตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วไม่มีนะฮะที่เธอออกมาโพสต์แบบเป็นจริงเป็นจัง
ใครจะฟ้องก็มาเลยพร้อมปะทะเนี่ยอันนี้เขาฟ้องแล้ว